การที่เกิดขึ้นในท้องที่ของสพเมืองจังหวัดทรงขลานะฮะ

คุยโทรศัพท์กันอยู่ดีจะชวนมาเจอกัน

ที่เกิดขึ้นในท้องที่ของสพเมืองจังหวัดสงขลานะฮะ
คุยโทรศัพท์กันอยู่ดีจะชวนมาเจอกัน

มาถึงเอาปืนมายิงเลยนะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านพักหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่แปดตำบลเขารูปช้างนะครับ
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะฮะ
คนเจ็บชื่อนายชัชวานสินชัยอายุสามสิบเจ็ดปีนั่งอยู่หน้าบ้านแบบนี้
มีบาดแผลแขนซ้ายถูกฟันนะฮะอ่า
แล้วก็ได้รับการปฐมพยาบาลนำส่ง

ผ่านไปสักยี่สิบนาทีในปุ๊คู่กรณีที่ทะเลาะกันทางโทรศัพท์กับลูกเมื่อกี้เนี่ย
ก็ขับรถมาจอดหน้าบ้าน แล้วแม่บอกว่าได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสามนัด
เลยออกมาดูที่หน้าบ้าน เห็นลูกชายตอนนั้นนั่งบาดเจ็บที่แขนซ้ายอยู่แล้ว
ก็เลยโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบครับ

ทะเลาะเออด่าแม่เออทางโทรศัพท์ว่าตอนนั้นพี่เข้าห้องเร็ว

กระบะนี่กำลังจะถอย อ่าแล้วเท่านั้น
คนเจ็บเป็นยังไงบ้างครับ คนเจ็บก็บอกว่าแม่โทรแจ้งตำรวจหน่อยให้พี่โทรแจ้งเก้าหนึ่ง โดนมีด ที่เขาเจ็บนี่เขาโดนอะไรครับ
ยิง ค่ะ โดนเยอะถูกแทง เป็นปากฉลามเลย หัว ส่วน

ครับก็พอไปทำแผลอะไรเรียบร้อยแล้ว
บอกว่าตัวเองกับนายพงศิริผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องที่สนิทสนมกันมาก
ก่อนเกิดเหตุโทรไปหาจะชวนมาที่บ้านเพราะว่าไม่ได้เจอกันนานต่างคนต่างทำงาน
คุยกันไปคุยกันมาก็ไม่รู้ว่านายพงศิริไม่พอใจหรือว่าโกรธอะไรนะครับ
ก่อนจะขับรถมาจอดที่หน้าบ้านของตัวเองใช้ปืนพกขนาดเก้ามมมาถึงก็ยิงลงพื้นที่หน้าบ้านสองนัดยิงขึ้นฟ้าอีกนัดหนึ่ง
ก็เลยเข้าไปแย่งปืนนะแย่งมาได้ด้วย แต่ไม่คิดจะยิงเพื่อนกลับ ค่ะ คืนปืนให้เพื่อน
ก็มีปากเสียงนิดหน่อยอะไรประมาณนี้ คือแบบ นานๆทีได้เจอกันบอกเออว่าน้องมาหา มาหาพี่คือแบบต่างคือไม่ได้เจอนานอะไรประมาณนั้นนะครับ เรื่องอะไรอะที่ด่ากัน ปากเสียง
อะไรประมาณนั้นหรือว่ายิงลงพื้นอะไรอย่างนี้
ลงพื้นกับฟ้า แล้วก็
จากนั้นน้องเข้าไปประชิดตัวเขาเหรอ?
ครับผม ออกไปเพื่อแย่งปืน อ่าครับ
พอยิงปืนเสร็จแล้วทำไมเราไม่ยิงกลับ
คือผู้บาดเจ็บก็บอกว่าก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันเรื่องอะไร
คุยกันไปคุยกันมาจะเข้าใจอะไรผิดอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ
ชุดสืบสวนตอนนี้ก็กำลังเร่งติดตามตัวคนร้ายอยู่นะครับ
ไปที่บ้านพักแล้วไม่เจอนะฮะเจอรถยนต์คันที่ขับมาที่บ้านของคนเจ็บนั่นแหละ
จอดอยู่ที่บ้าน พ่อของผู้ก่อเหตุบอกกับตำรวจว่าลูกชายขับรถมาจอดที่บ้าน
แล้วบอกว่าไปทะเลาะกับเพื่อนมาแล้วก็มีเพื่อนอีกคนนึงขี่จักรยานยนต์มารับ
แล้วก็ออกจากบ้านไปนะครับ โดยพ่อบอกว่าเดี๋ยวจะ ตามลูกชายให้ไปมอบตัวกับตำรวจให้เร็วที่สุดนะครับ
เรื่องต้นตำรวจก็แจ้งสองข้อหาไว้คือพกพาอาวุธ ไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
แล้วก็ข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นด้วย ใช่ข้อหาหลังเนี่ยหนัก อืมข้อหานักนะคะ ใช่
แล้วเพื่อนที่ไปรับออกไปเนี่ยบอกเพื่อนเถอะไปมอบตัวตัวเองพาผู้ต้องหาหลบหนีก็ผิดไปด้วยนะ